พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สำนักสงฆ์บ้านนาคลองกลางที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
สำนักสงฆ์แห่งนี้เขาก็ว่าจ้างผู้รับเหมาให้มาก่อสร้างเมนเผาศพ
ขณะที่กำลังจะก่อสร้างเมนเผาศพอะค่ะผู้รับเหมาก่อสร้างเขาก็มีการต่อเหมือนแบบปลั๊กสามตาปลั๊กสาย ไฟอะไรแบบเนี้ย อ่า
ต่อเอาไว้ปรากฏว่าคาดว่าไฟรั่วทำให้ไฟดูดนะคะ
แล้วก็โอ้โหหมดสติบริเวณที่เมนเผาศพเลยอะ
แล้วก็พอนำส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเขาเสียชีวิต
บนหลังคาเมนเลยเนี่ยนะ ใช่ ต่อไฟขึ้นไปใช้ข้างบน
จะต้องใช้ไฟเชื่อมใช้ไฟออก
กู้ภัยมูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยก็นำร่างลงมานะคะ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแต่อย่างที่บอกว่าสุดท้ายเสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตก็คือนายจำปาดวงสว่างอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
นักข่าวของเราก็ไปที่สำนักสงฆ์บ้านนาคลองกลางจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้นะคะ
เป็นสำนักสงฆ์ที่มีพระสงฆ์ประจำอยู่เพียงแค่สองรูป
แล้วก็มีการก่อสร้างเมนเผาศพประจำสำนักสงฆ์ก็อยากให้ชาวบ้านในหมู่บ้านได้ใช้ที่นี่
ในที่เกิดเหตุมีโครงนั่งร้านถูกต่อเอาไว้บริเวณกลางเมนเลยค่ะ
โครงนั่งร้านตรงนี้มีสายสลิงมีสายรอกสำหรับชักรอกกระป๋องใส่ปูน
เป็นตัวยึดติดกับมอเตอร์ที่อยู่ข้างล่างปลั๊กไฟที่ต่อพ่วงหลังเกิดเหตุเขาก็เก็บเอาไปแล้วอะนะคะ
จากการสอบถามพระเกตแก้วเคนพระที่ประจำสำนักสงฆ์แห่งนี้
ท่านก็บอกว่าเมนแห่งนี้ก่อสร้างมาหลายเดือนแล้วนายจำปากับครอบครัวเป็นคนรับเหมาก่อสร้าง
พระท่านก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้ค่ะเมื่อวานนี้นะคะช่วงสายๆนายจำปากับครอบครัวรวมทั้งหมดเนี่ยห้าคน
ก็ไปทำงานก่อสร้างเมนเผาศพ นายจำปาต่อปลั๊กพ่วงเพื่อจะใช้เองอะค่ะใช้กระแสไฟในการชักรอกสลิง
ลวดมัดปลั๊กสามตายึดเอาไว้กับมอเตอร์ ลูกสาวก็มานั่งดูอยู่ด้วยนะคะ
แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยลูกสาวของนายจำปา ชาร์จโทรศัพท์มือถือไปด้วย
ที่ปลั๊กอันนี้ค่ะครับส่วนนายจำปากับลูกชายก็ขึ้นไปทำงานบนนั่งร้าน
ด้านบนหลังคาเมนอยู่สูงจากพื้นเมนด้านล่างประมาณสามเมตร
ระหว่างทำงานอยู่คาดว่าไฟรั่วจากมอเตอร์ค่ะ แล้วนายจำปาใช้มือจับโครงนั่งร้าน
ที่อยู่ใกล้ใกล้ตัว โครงนั่งร้านนี้เป็นตัวยึดสายสลิงมอเตอร์และรอกที่ใช้ลำเลียงกระป๋องปูนขึ้นลง ครับ
พอจับปุ๊บร้องโอ๊ยเลย จับแล้วก็ร้องโอ๊ยแล้วก็หงายหลังไปเลย
คุณผู้ชมหมดสติไปเลยอะค่ะ ลูกชายที่ทำงานอยู่ด้านบนด้วยก็ตะโกนบอกให้น้องสาวดึงปลั๊กไฟออก
ปลั๊กไฟออก ทางพระที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้าไปช่วยทาง
ที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้าไปช่วย ก็พยายามปั๊มหัวใจนายจำปานะคะนายจำปาหมดสติอยู่บนคานประมาณครึ่งชั่วโมง

ไปสามสิบนาทีไม่ฟื้นนะคะ
กู้ภัยก็นำร่างนายจำปาลงมาข้างล่างแล้วก็ปั๊มต่อนะก็ยังไม่ฟื้น
ส่งโรงพยาบาลสุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
พระท่านก็บอกว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพราะว่านายจำปากับครอบครัวทำงานมานาน
ไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้ พระท่านก็บอกว่าสงสารจำปามากที่ต้องมาเสียชีวิต
ส่วนคนต่อไปที่จะมาสร้างเมนตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้น
ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้อีก
พระท่านก็บอกว่าพอสร้างเมนเผาศพเสร็จเนี่ยก็จะยังไม่เปิดให้ใช้
เหมือนกับว่าเป็นการแก้เคล็ดนะคะพักเอาไว้ก่อนยังไม่ให้ใช้นะคะ
สงสารแกก็สงสาร ไม่รู้จะทำไง คนก็ขึ้นไปเต็มนั่นแหละ
ก็อ่อนไปหมดแล้วเห็นอาจารย์แกพูดแบบนี้นะ
ว่าจะทำต่อแต่ว่าถ้าทำเสร็จแล้วยังไม่ฉลอง
ทำไมครับ ฮะ ทำไมครับผม
เขาจะถือเคล็ดไว้ก่อนเอาไว้สักร้อยวัน
พระท่านก็บอกว่าเป็นการแก้เคล็ด
เพราะว่ามีคนเสียชีวิตบนเมนทั้งที่ยัง สร้างไม่เสร็จนะคะครับ อืม
เก็บเอาไว้สักร้อยวันก่อนถึงจะใช้งานได้
ส่วนครอบครัวก็นำร่างของนายจำปามาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ที่วัดคลองตามั่นทีมข่าวของเราไปคุยกับครอบครัวของนายจำปา
ทางครอบครัวบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
สภาพศพ ไม่มีร่องรอยถูกกระแสไฟไหม้ที่มือ
หมอระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าหัวใจหยุดเต้น
แล้วก็ตอนที่ครอบครัวของนายจำปานั่งคุยกับทีมข่าวของเราอยู่ค่ะคุณผู้ชม
อยู่ดีดีดับวึบเนี่ยไฟเต็มเลยใช่ไหมคะแต่คุยกันไปสักพัก
บอกว่าเชื่อว่าวิญญาณของนายจำปาอาจจะสื่อสารว่า ไม่อยากจะ
ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแล้วพอแค่นี้
ศพของนายจำปาก็จะมีพิธีชาปนกิจวันเสาร์นี้ค่ะ อ่า
คุณกิติศักดิ์ก็ไปมา อ่า ก็บางทีก็เป็นเรื่องที่ยากจะพิสูจน์นะ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยคือเรื่องของฟืนไฟเนี่ย
ไฟฟ้าช็อตอะไรพวกนี้อย่าไปไว้ใจ
ต้องเอาให้ชัวร์เวลาทำงงทำงานหรือว่าอยู่ที่บ้านนะครับ